คุณผู้ชมค่ะช่วงสถานการณ์แบบนี้อย่าไปใกล้ใครมากเผื่อจะอันตรายนะคะ
เพราะฉะนั้นงานบงงานบ้านหัดทำเองค่ะ
งานบ้านแม่บ้านไม่ต้องทำเดี๋ยวเกรททำเอง

นี่ส่องไปส่องมาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เห็นอะไรไหมคะเขาจัดแจงมุมกล้องสดิบดีตั้งกล้องเอาไว้เครื่องซักผ้า
อยากจะได้แบบโมเมนต์เก๋เป็นไง
ถ่ายมาปุ๊บอย่างที่บอกคุณผู้ชมภาพนี้หลายคนหลุดโฟกัสซูมแล้วซูมอีก
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องเผลอซูมหน้าจอทีวีนะคะซูมในโทรศัพท์เอานะคะ
ในคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้มีใครพูดถึงเรื่องซักผ้าสักกับคนนะคุณหา
เขาโฟกัสกันเรื่องอื่นมากกว่า คุณแบบช่องเราเองก็ซูมให้ดูนะเมื่อกี้ชัดมาก
นะคะซึ่งเราก็เห็นนะคะล่ำไรล่ำไรเออนะคะ
ซึ่งก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เชอรี่บอกนะคะอย่าซูมหน้าจอนะจ๊ะ
ก็ไปดูในไอจีของคุณ คุณเห็นอะไรฉันยังไม่เห็นอะไรเลยอะ คือ คือ คือตอนแรกอะ คุณตาสายตาสั้น ฉันจะเห็นชัดเจน
เยอะมาก คนก็มาแซวบอกว่า
นะข้างล่างมันต้องเป็นแบบนั้นนะคือฉันก็จินตนาการตามคุณผู้ชมนะคะท้ายที่
สุดแล้วด้านล่างมันน่าจะเป็นแบบผู้ชายนะคะ ใส่บ็อก เซอร์อะเออ ค่ะเขาอาจจะใส่ กางเกง อยู่หรือเปล่า คือหลาย คนแซวบอก ว่าถ้าบอกว่าจะตัวเปล่าแล้วเปลือยซักผ้าขนาดนี้แสดงว่าข้างล่างก็คงต้องเอาไปซักด้วยละมั้ง เออ

เกรทเขายังไม่ได้บอกอะไรเลยอะ